ดูเรื่องราวของยันแต่ยันที่เนี่ยเป็นยันหลวงพ่อเดิมอยู่ที่บานประตูโบสถ์วัดค่ะ
นี่คือยันที่บานประตูโบสถ์วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์
ที่หลวงพ่อเดิมได้ทำการแกะขึ้นเอง
ยันนี้เรียกว่า ยันพระเจ้าอมโลก
หรือเล่ากันว่าเมื่อหลวงพ่อเดิมจะเข้าโบสถ์
ท่านจะเอามือจับที่ยันนี้
เพื่อให้ยังปกปักรักษาญาติโยมให้อยู่เย็นเป็นสุข

จริงแล้วความเป็นมาของยันถ้าเล่าวันนี้ไม่จบ
โอ้ มันยาวขนาดนั้นเลยเหรอ? จริง

หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาจริงๆเขาบอกว่าประวัติที่มาที่ไปเนี่ยยาวมากนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวจะสรุปคร่าวก็คือยันที่เห็นที่บานประตูโบสถ์
เขาเรียกว่ายันพระเจ้าอมโลกหรือว่ายันพุทธซ้อน
โดยหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ถูก โจรกรรม ไป หลังจากท่านแกะขึ้นมา เองนะคะ
ซึ่งท่านเนี่ยมรณภาพไปแล้วแล้วท่านเนี่ยก็ยังได้รับ
สมยานามว่าเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควด้วยนะคะคุณ
มีเรื่องเล่าขานกันมาบอกว่าเมื่อเวลาหลวงพ่อเดิมจะเข้าโบสถ์
ท่านจะเอามือจับที่ยันตรงนี้ก่อน
นี่ คือยันที่ บานประตู โบสถ์วัด เขาโพจังหวัดนครสเพื่อที่จะให้ยันปกปัก รักษาญาติโยม

ซึ่งบานประตูนี้ก็ทำมาจากไม้ประดู่นะคะ
เคยถูกโจรกรรมไปด้วย
หลังจากที่หลวงพ่อเดิมมรณภาพไป
ครั้งนั้นนะคะอาจารย์ธนิตอยู่โพเนี่ย
สามารถ สืบ แล้วก็นำ กลับ มา คืน ไว้ได้เล่า กันว่าเมื่อหลวงพ่อแดงจะเข้า โบสถ์ ท่านจึง

ส่วนใหญ่ว่าพวกโจรหรือขโมยที่มาขโมยของในวัด
ขโมยของที่เป็นแบบโบราณวัตถุอะไรต่างเนี่ย

ก็เลยทำให้เอากลับมาคืนบ้างตามเจอบ้างอะไรต่างแบบนี้นะคะ
จริงแล้วเรื่องของการขโมยขโจรอะไรอย่างนี้

และนี่ก็คือเป็นภาพของหลวงพ่อเดิมนะคะ

เอาเรื่องราวมาฝากมาเล่าสู่กันฟังยังไง